สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะในช่วงค่ำถึงเช้าเนี่ยสภาพอากาศบ้านเรากลับมาหนาวเย็นอีกรอบนะคะซึ่งวันนี้ไปจนถึงวันอังคารค่ะอากาศจะหนาวเย็นที่สุดในรอบเดือนด้วยคุณผู้ชมเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นจากจีนแผ่ลงมานะคะเราไปตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคกันค่ะ
ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะสภาพอากาศหนาวเย็นเลยยอดดอยเนี่ยหนาวจัดนะคะแล้วก็มีน้ำค้างแข็งด้วยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สามถึงสิบสอง องศาค่ะภาคกลางและภาคตะวันออกก็หนาวเย็นเช่นเดียวกันแถมมีลมแรงร่วมด้วยอุณหภูมิอยู่ที่ สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้ฝนลดค่ะเหลือประมาณร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่จุดใดมีฝนคลื่นยังสูง
เช้าอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิอยู่ราวๆ สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศา
ถือว่าอากาศค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ
คุณผู้ชมค่ะที่ประเทศสเปนค่ะ
เป็นที่ฮือฮาเนื่องจากมีหิมะตกในกรุงมาริดค่ะ
ในรอบสิบปีคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นไม่ตกมานาน
ประชาชนก็ออกไปเล่นหิมะแล้วก็เดินท่ามกลางหิมะแบบนี้
โดยหิมะตกหนักเนี่ยจะตกบริเวณทิวเขานะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้หลายประเทศในยุโรปอย่างอิตาลี
ก็ต้องเผชิญหิมะตกหนักเช่นเดียวกันค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ